มาดูกันต่อดีกว่านะคะเรื่องของความสวยค่ะ

ล่าสุดได้เจอต้องบอกว่าโหสวยจังลูกค่ะ
แล้วหลายคนนะคะยกให้เธอเป็นเจ้าแม่เฟสติวัลไปแล้วค่ะ

มี่เธอก็จัดเต็มลุคปังพร้อมกับเซิร์ฟคู่ใจได้ตลอด
นี่งานฟุตบอลแล้วโอ้โหสวยมากลูก
เมื่อวานก่อนค่ะเจอตัวแซมมี่นะคะ

ถามถึงแรงบันดาลใจนิดนึงมันยังไงกันสิลูก
เอาจริงคนดีแต่งตัวก็ยากแล้ว

ทำไมมันจะจริงจังขนาดนั้นค่ะ
อยากรู้ว่าแต่ละทีมแต่ละวันคิดคอนเซ็ปต์กันยังไง
เรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องเล็กที่สำคัญ

วาเลนไทยปีนี้มีคอนเทนต์หรือยังจ๊ะ

ค่ะ ไม่ใช้คำว่าเจ้าแม่หรือเปล่า

อย่างตุ๊จีนล่าสุดว่าเอาไงดีวะ

ชุดเชิดก็คือแบบสูสีไทเฮาอะ

มีวงการแฟชั่นวงการลำไทยวงการอะไรอย่างนี้

บอกเลยยังบอกเลย

รับสมัครได้ไหม ส่งผู้โชคดีสามารถซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะหรือว่า
ส่งเข้ามากันได้ค่ะ ลูกสาวขายของเก่งมากนะคะ ฝากขาย ขายของเก่งมาก
หนังสือพิมพ์เราด้วยนะคะ ฝากติดตามบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ อะเคลียร์อีกหนึ่งประ จ้ะ

นิดนึงก่อนหน้านี้มีเพจนี่แหละค่ะเพจเพจหนึ่งเขาบอกว่าอดีต
นางเอกวิกหมอชิดจะ comeback สังกัดเดิมอีกครั้งเดากันไปเยอะแยะถามไปเย
อะแยะมากมาย บ้างก็ว่าเป็นแซมมี่เราก็เลยถามแซมมี่ใช่หรือเปล่าลูกแซม มี่บอกว่าแม่ ไปฟังคำตอบดีกว่า ค่ะ อืม โอ้ โอ้ อ้าว เอา รู้ไหมว่าใครอยากรู้มากเลย หนูก็จะมาถามเนี่ยแหละว่าใคร หนูยังไม่รู้เลยแล้วจะใช่ได้ยังไง

แต่ว่าถ้ารู้แล้วบอกด้วย

จะกลับมาเล่นคุณนุ่นคุณปุ๊กลุ๊กคุณแซมมี่
เราก็ดูหมดแหละโอ้คนสวยอะนะคะ
รอติดตามผลงานกันนะคะเล่นละครเก่งกันทั้งนั้นเลย ใช่